คุณผู้ชมน้องก๊อฟน้องปุ้ยเป็นอีกคนหนึ่งหรือเปล่าที่ลงรถไปแล้วบางทีชอบเอากระเป๋าถือวางไว้ที่เบาะ
เอากระเป๋าสตางค์หรือของมีค่าวางเอาไว้ที่เบาะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วเพราะว่าเห็นข่าวบ่อยว่ามีคนถูกทุบกระจกรถแล้วก็ไปขโมยทรัพย์สิน
นี่เลย ผู้หญิงคนนี้ลงไปกินหมูกระทะขอโทษครับ ทั้งกระเป๋าถือแล้วก็กระเป๋าเงิน ยี่ห้อแบรนด์เนมอะ ครับ
ตำรวจสภคลองหลวงครับเข้าไปตรวจสอบเหตุคนร้ายทุบกระจกแล้วก็ขโมยทรัพย์สินนะครับ
เหตุเกิดในลานจอดรถของบุฟเฟ่ปิ้งย่างหมูกระทะแห่งหนึ่งที่คลองหนึ่งคลองหลวงปทุมธานี
ครับเธอมากับเพื่อนอีกสองคนมารถคันนี้ขับเข้ามาจอดตอนทุ่มหนึ่งลงไปกินหมูกระทะ
คือ กินหมูกระทะนะมันก็จะมีควันมีอะไรแบบนี้
กระเป๋าเธอแพงนะเธอไม่ได้เอาลงไป
เอาติดไปพันห้าก็พอใส่กระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋าเสื้อไป
นี่แหละฮะ ส่วนทรัพย์สินอื่นวางไว้ในรถ
กินเสร็จกลับมาสิครับโอ้โหอิ่มอิ่มจุก
แต่ไม่ได้กินจุกนะจุกเลยพอมาเห็นที่รถ
ประตูด้านขวาถูกคนร้ายทุบแตกซะแล้วครับทรัพย์สินหลายรายการเลย
ไอ้กระเป๋าที่ผมบอกนะปุ้ยพี่ก็ไม่รู้ราคานะไอ้กระเป๋าถือกระเป๋าวิตตองหลุยวิตตอง
มันใบละเท่าไหร่ เขาบอกมูลค่าห้าหมื่นบาท ก็หลักหมื่นนะคะ
กระเป๋าสตังค์ก็หลุยเหมือนกันนะฮะมูลค่าสามหมื่นบาท
แหวนทองห้าสิบสตางค์เงินสดห้าพันบาทโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอีกเครื่องนะฮะลอง ฟังเธอเล่า หน่อยนะครับนี่คือเศษกระจก

เพราะว่าเราขี้เกียจถือเราก็เลยวางไว้ด้านหน้า
แต่ก็คือคือมันสะดุดตาไหมเราก็มองว่ามันไม่สะดุดอะค่ะ

แต่แต่โน้ตบุ๊กอะมันอยู่ในกระเป๋าใบเอก

แล้วก็วางทับอยู่แล้วมันก็หายไปหมดทุกอย่างเลยแต่มันมีรองเท้าที่เป็นรองเท้ากุชชี่
แต่เขาเขาก็คงไม่รู้มั้งคะว่ามีมูลค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ที่คนร้ายเขาทุบรถคุณสนัทธิมนต์ เนี่ยนะ คน ขับเหรอ หรือว่าไง
คือเขาอาจจะมองไม่เห็นหรอกข้างในมีอะไร
แต่เขาทุบเพราะว่าเป็นฟอร์จูเนอร์ไง

รถคันนี้แพงด้วยข้างในของก็มีของแพงแน่

พนักงานสอบสวนบอกว่าหลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับ

เดี๋ยวจะให้ชุดสืบสวนไปดูกล้องวงจรปิดของทางร้าน

จะตามตัวคนร้ายจะเอาของมาคืนเธอครับ
มีรองเท้าแตะกูจี้ด้วยแต่ไม่ได้เอาไป
ใช่คงไม่รู้ว่ามันมีค่า